คุณผู้ชมครับมีผู้ปกครองออกมาร้องเรียนว่าบุตรหลานของตนเองถูกคุณครูทำโทษด้วยกัน
เอาไม้ตีคนละสิบสามทีเป็นแผลที่ก้นแล้วตอนนี้แทบจะนอนหงายไม่ได้
แล้วยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
เหตุผลที่โดนตีคุณครูอ้างว่าเด็กเล่นกันขณะทำกิจกรรมนะครับ
หนึ่งในน้องที่โดนตีคือน้องบัสคุณผู้ชมเป็นเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบ
เรียนอยู่ชั้นปห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลครองด่านอำเภอบางบ่อที่สมุทรประการ
น้องอยู่กับพ่อแม่นะฮะทีนี้เนี่ยบาดแผลเนี่ยร่องรอยฟกช้ำดูสิฮะที่ก้นเนี่ยเป็นแผลใหญ่มาก
น้องบอกว่าระบมเจ็บปวดทรมานนั่งไม่ได้เลยนะครับน้องบัตรเล่าไปน้ำตาไหลไป
บอกว่าโอ้โหบ่ายเมื่อวานเนี่ยคุณครูให้ตนเองกับเพื่อนสามคนไปกวาดขยะกับใบไม้ที่โดมของโรงเรียน
ระหว่างเดินเอาไปทิ้งไปเก็บเนี่ยก็หยอกล้อกันตามภาษาเด็กคุณครูเห็นลงโทษเอาไม้ตีอย่างแรงคนละสิบสามที
เจ็บมากปวดมากนอนหงายไม่ได้นั่งก็ไม่ได้ซ้ำครูบอสนะซ้ำคุณครูเองก็ยังบอกว่า
แน่จริงนะให้ไปฟ้องพ่อแม่เลยไม่กลัวนะซึ่งที่ผ่านมาโดนคุณครูทำแบบนี้บ่อยตีบ่อยจนไม่กล้าไปโรงเรียนครับ
มายอมรับว่าคุณครูเคยตีแต่ว่าไม่คิดจะเอาเรื่องเพราะมันก็เล็กน้อยแต่ครั้งนี้
มันหนักเกินไปและยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดนะครับ ใจได้ไงแต่อันนี้เรา เพราะว่าแบบว่ามันมันมันเกินเหตุไปที่ว่าทำกับเด็กแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเด็กจะดื้อจะซนอะไรก็คือแบบ
เราก็ทำใจมาตลอดนะว่าลูกเราถูกตีมา
เราก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่สนครูไม่ตี
ถ้าไม่ดื้อครูไม่ตีเราก็จะบอกกับลูกเราอย่างนี้ตลอดไง
เราก็ไม่เคยโทรไปทางโรงเรียนว่าเรื่องการตีลูกอะไรอย่างนี้
แต่มีครั้งนี้ค่ะมันเกินไป
แล้วเขาใช้ไม้อะไรตีพ่อของน้องบัตรเองไปถามครูบอสเลย
ใช้อะไรตีครูยอมรับเขาเอาไม้คุณผู้ชม
ไม้ขนาดใหญ่สักยาวแปดสิบเซนแล้วพันด้วยเทปกาวอะครับ
แล้วตีน้องสิบสามครั้งอันนี้คุณผู้ชม
แต่คุณครูยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำเกินกว่าเหตุ
ตีไปแล้วไม่ได้เห็นบาดแผลของเด็กที่ทำไป
เพราะเด็กดื้อและเล่นกันขณะทำกิจกรรม
อีกหนึ่งคนที่โดนตีคือน้องเอเดนครับนะฮะเป็นแผลที่
เขาบอกว่าคุณครูตีสิบสามครั้งจริง
เด็กที่โดนตีทั้งหมดมีสามคน
แม่ของน้องบอกว่าลูกชายเจ็บขนาดนี้เป็นแผลขนาดนี้
คุณผู้ชมแน่นอนนะฮะรับไม่ได้ตกใจมากก็เลยตัดสิน
เรื่องอย่างถึงที่สุดเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่โรงเรียนไปเจอกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนแต่ว่าทางผู้อำนวยการไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์แต่ยอมรับว่ายังไม่ทราบเรื่องว่าครูตีเด็กขนาดนี้
รู้แต่ว่าครูมีการทำโทษนักเรียนเท่านั้น
แต่ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าวแต่ขอเจรจากับผู้ปกครองซะก่อน
แต่ผู้ปกครองก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการกับครูอย่างถึงที่สุด

เพื่อขอย้ายครูคนนี้ออกนอกพื้นที่ไปด้วยนะครับ
ล่าสุดทางด้านของนางกฤติยาโพเสนาผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาสมุทรประการเขตสองบอกว่า
เรื่องต้นมีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ต้องขออภัยผู้ปกครองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

และให้ความเป็นธรรมกับนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนด้วยนะครับ